สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดซ้อเลาะพลักได้ดีกว่า
เป็นยังไงคะคุณชนะอิ่มไหมคะ
เต่าทั้งตัวไปพองอยู่ในนี้หมดแล้ว
คุณชนะคุณกินเต่าเข้าไป จิตใจทำด้วยอะไร
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าผมกินเต่าจริง

ขนมปังกระทงที่เป็นรูปเตาเออมันกินได้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
จริงมันไม่ได้เอาไว้ให้คนกิน ให้ปลากิน เอาไว้
แต่ถ้าใส่นมข้นหวานลงไปสุดยอดอร่อยอย่างนี้เลย
วันนี้ก็มีคุณผู้ชมส่งเมนูแนะนำอาหารเย็นมาเยอะมากเลย
หลายเมนู แนะนำกระทงขนมปังด้วย คุณชนะกินเป็นอาหารเย็นไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีหมูกระทะ หมูกระทะ อันนี้ส่งมาเยอะมากข้าวกับน้ำพริกอะไรแบบนี้ก็มีมา เป็นประจำ ใช่แล้วนะคะ อะ หมูกระทะ อันนี้ส่งมาเยอะ โอ้ นี่เป็นเบสิกเบสิก
เยอะแยะหลากหลายเมนูเลยน่าทานมากก็อาจจะได้ไอเดียในการที่ว่าเย็นนี้เนี่ย
เราจะทานอะไรกันดีแต่ที่สำคัญทานอะไรไม่เท่าว่าเราเนี่ยทานกับใคร
โอ้ทานกับคุณพ่อคุณแม่ ทานกับคน ที่เรารัก ที่สำคัญ ที่สุดแหละทานกับครอบครัวนะใช่กับ ครอบครัว ทานกับ ลูก
ใช่ค่ะแนะนำอยากให้ครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนั่นเองนะคะ
วันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปกับคลิปคลิปหนึ่งน่ารักมากเลยเป็นลีลาการแดนซ์แบบกระจุยกระจาย
แดนกระจุยกระจายเลย จริงคุณเป็นคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
แดนจัดเต็มมากในงานบุญทอดกระถิ่น นะคะโอ้โหเต้นกันจนไม่คิดว่าคุณยายเนี่ยจะอายุเจ็ดสิบกว่า ครับ
อยากดูกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวติดตามนะในช่วงท้ายของรายการนะครับส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์ที่ส่งกันมานะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เจอกันอีกได้นะในครั้งต่อไปถ้าวันอาทิตย์แล้วก็เป็นตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ย้ำเรื่องเวลาคือบ่ายสามโมงจนถึงสี่โมง

เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็คือแปดโมงสี่สิบห้าจนถึงเก้านาฬิ

ใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ
ไปลีลาแดนส์กับคุณยายพร้อมกันเลย

สวัสดีครับ